เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินกัน
เขาพูดกันว่าสมบัติผลัดกันชม
แต่ครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นสมบัติของชาติ
ไอ้ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าสิ่งของอะไรสำคัญนะคุณผู้ชมค่ะ

ต้องบอกเลยว่าเก็บไว้เป็นสมบัติของชาติ

กรุณาขอเถอะค่ะอย่าเพิ่งมีแฟนนะคะ
มาดูกันที่คนแรกเลยค่ะบอกเลย
หนึ่งในดวงใจพี่แจ๊คคนนี้ที่ฉันรู้ว่าคุณชอบมาก

นิสัยดีขี้เล่นน้องเจมส์มาค่ะ
น่ารักมากจริงคุณผู้ชมคือที่ผ่านมาเนี่ย
ข่าวเสียหายในวงการอยู่มาตั้งหลายปีไม่เคยมี
เจมมาก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
แล้วในจอเนี่ยบุคลิกดูอบอุ่นคุณชายสุภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แม้ว่าจะมีแฟนคลับบางส่วนนี่นะ
เป็นสมบัติของชาติต่อไปนะคะ
เดี๋ยวโควิดหายเดี๋ยวพี่แจ๊กกะรีนไปหาแน่นอนนะคะ
ทำงานอีเวนต์นะคะไม่ได้ไปเจอที่ไหนหรอกค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งพระเอกค่ะอันนี้ก็หล่อเหมือนกันนะคะ
เป็นสมบัติของชาติสมบัติของพี่นักข่าว
เพราะว่าน้องนายนพัฒน์คนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นคนที่น่ารักมากนะคะพี่สื่อมวลชนเนี่ยรักเอ็นดูซะละเกินค่ะ
ซึ่งอยากจะบอกว่าเบ้าหน้าน้องเหมือนฟ้าประธานมาเลยค่ะ
อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปียังไม่มีแฟนนะคะ
แล้วไม่ต้องรอให้คุณแม่เขาแบบหัวเรานะคะ
สาวทั้งบ้านทั้งเมืองก็ชิงห่วงกันไปก่อนแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็อยากเป็นเมียมโนของน้องนาย
ไม่อยากให้น้องนายถูกตีตาจองโดยใครเลยค่ะ
ซึ่งพี่แจ๊กกะรีนก็ลงมติเห็นด้วยนะคะ

เองก็ได้ค่ะอยู่หล่อตรงนั้น

เออปิดทางเขาไปหมด

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องผ่านด่านแม่หมูให้ได้ก่อน
ขยับรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะมากันที่สามีแห่งชาติ
ถ้าเสิร์ชคำว่าสามีแห่งชาติเชื่อว่าจะต้องมีชื่อของหนุ่มคนนี้
พี่โป๊ปลุงโป๊ป
หนุ่มหมื่นของเรานั่นเองนะจ๊ะทำเอาหลายคนใจบางใจสั่นไหวมาแล้ว
ต่อให้พระเอกรุ่นน้องจะผลัดกันชิงหัวใจแฟนคลับกันมาเยอะแค่ไหน
แต่บันลังของพี่โป๊ปก็ไม่เคยสะเทือนเลยนะจ๊ะ
นี่ขนาดว่ามีข่าวสกัดความฮอตกันเป็นระยะระยะอันนี้ นี่ใครถ่ายรูปด้วยอะ
นี่คุณออนบันเทิงไทยรัฐชิงพี่แจ๊กกะลีนแล้วเหรอ นั่นน่ะสิแต่บอกเลยนะจ๊ะ
ก่อนหน้านี้เขามีข่าวหลายเรื่องหลายราวผ่านมา
แต่อะไรก็ทำความฮอตของหนุ่มโป๊ปพังทลายลงไม่ได้เลย
ด้วยความว่าเล่นละครเรื่องไหนก็ปังเรตติ้งกระฉุดทุกเรื่อง
มันก็เลยส่งให้หนุ่มโป๊ปกลายเป็นสามีแห่งชาติมาจนถึงทุกวันนี้
เธอต้องลองคุยเวลาไปสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
ถามพี่ออนก็ได้พี่ออนบันเทิงไทยรัฐน่ะ
สายตาเอ่ยการพูดจาเอ่ยแบบละมุนมาก
ไม่ต้องไปเจอแค่ผ่านหน้าจอนะ
แล้วดูเวลาเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
เวลาเขามองกล้องเวลาเขายิ้มนิด
นึกว่าตัวเองเป็นเบลล่าในเรื่องบุภเพสันนิวาส